จากเหตุการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้นะครับทำให้มีโรงเรียนนะครับ
รับผลกระทบประมาณ สี่พันห้าร้อย แห่งใน สิบสอง จังหวัดนะครับ
ทางด้านของสพก็เตรียมเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงไป
ช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาอย่างเร่งด่วนครับ นายการุณสกุลประดิษฐ์นะครับ
เป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระบุว่า
มีโรงเรียนที่ต้องได้รับความช่วยเหลือและพัฒนาอย่างเร่งด่วน
แล้วตอนนี้ประมาณ สี่พันห้าร้อยสิบแปด โรงเรียน
แบ่งเป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะครับหรือว่าสพป สี่พันสองร้อยหก แห่งครับ

โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหรือว่าสพมสามร้อยสิบสองแห่ง

ทั้งนี้เพื่อจำแนกตามที่ตั้งของโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ชายขอบ หกร้อยสิบ แห่ง
โรงเรียนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สามร้อยหกสิบแปด แห่งครับ
ที่เหลือเป็นโรงเรียนในพื้นที่ทั่วไป สามพันห้าร้อยสี่สิบ แห่ง
ซึ่งแต่ละพื้นที่มีสภาพปัญหาที่แตกต่างกันเช่นปัญหาด้านกายภาพผลสำลิดทางการเรียนต่ำ
โอกาสทางการศึกษารวมไปถึงงบประมาณอาคารสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ
ส่วนโรงเรียนในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดภาคใต้ที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วม
จะถูกนำไปพิจารณาในครั้งนี้ด้วย
เพื่อสรุปจัดงบประมาณในการทำแผนฟื้นฟูโรงเรียนหลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
โดยหลังจากนี้คณะกรรมการนะครับก็จะคัดกรองโรงเรียนที่ประสบปัญหาแบบวิกฤต
แล้วก็จะมาวิเคราะห์ข้อมูลของโรงเรียนแต่ละแห่ง

ก่อนสรุปเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ความเห็นชอบต่อไปครับ
ขณะที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ
ภาคเหนือตอนนี้อุณหภูมิลดลงเรื่อยค่ะ
ทำให้ดอกไม้ฤดูหนาวต่างในหลายพื้นที่ออกดอกบานสะพรั่งค่ะ
ดอกพญาเสือโครงหรือซากุระเมืองไทย
ภายในอุทยานแห่งชาติขุนสถานอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน
ออกดอกสีชมพูบานสะพรั่งอย่างสวยงามค่ะ
โดยมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมและถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก

อย่าโน้มกิ่งต้นนางพญาเสือโครงลงมาเพื่อที่จะถ่ายรูปเท่านั้น
เพราะอาจจะทำให้กิ่งหักหรือดอกหลุดจากลำต้นได้ค่ะ

ต้นนางพญาเสือโครงภายในโรงเรียนบรรพฤษวิทยาตำบลปอำเภอเวียงแก่น
สลัดใบเหลือแต่ดอกแล้วค่ะตอนนี้
ชูช่อรับลมหนาวอย่างสวยงาม
ขณะที่สภาพอากาศยังคงหนาวเย็นต่อเนื่องนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ แปด องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนที่พิษนุโลกต้นสุพรรณิกา
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเนินมะปรางได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่
ปลูกไว้บริเวณเส้นทางเข้าหมู่บ้านหนองขอนหมู่ที่๓
ตอนนี้ออกดอกบานสะพรั่งตลอดสองข้างทางเข้าหมู่บ้าน
เป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรค่ะ
ทัศนียภาพที่สวยงาม
และทำให้ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณดังกล่าว
ดูแล้วสดชื่นเป็นอย่างมากค่ะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดเทศกาล

จัดขึ้นร่วมกับทททนะคะ
โดยนักท่องเที่ยวจะได้ชมความสวยงามของ
ภูหินร่องกล้าภูลมโลภูแผงม้า
และภูทับเบิกไปพร้อมกันในวันเดียว
แต่ละแห่งมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ

ทุ่งดอกนางพญาเสือโครงจำนวนกว่า สองพัน ไร่
ตอนนี้กำลังเบ่งบานอย่างสวยงามค่ะ

หลายพื้นที่ตอนนี้หมอกลงจัดนะคะ
หลังจากที่อุณหภูมิลดลงอีกครั้ง
โดยเฉพาะบริเวณดอยพวอำเภอแม่สอด

อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
และดอยมูเซอร์อุณหภูมิ สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ